มาถึงเรื่องนี้เป็นเรื่องจริงไม่ใช่ฮอลลีวูดคือถ้าเป็นหนังฮอลลีวูดก็
มหาจรชนคนปล้นโลกอะไรแบบนี้เลยนะ
เขาบอกว่าเป็นการโจรกรรมครั้งใหญ่ที่สุดบนเกาะสมุยฮะ ครับ
จริงๆกำลังจะเปิดให้บริการนะแต่ว่าติดโควิด สิบเก้า คุณผู้ชมฮะ ครับ
เจ้าของก็ตกแต่งภายในตกแต่งภายนอกอย่างดี โดนยกเขาเจ็ดสิบล้านครับ
ตอนไปถึงเนี่ยอ้าวเฮ้ยนี่มันโรงแรมร้างหรือเปล่าไม่ใช่นะ
โดนยกเขาไปหมดเลยพี่เบิร์ดพี่น้ำแข็งฮะ
ไปที่โรงแรมแห่งนี้ ไปถึงก็ไม่เชื่อสายตาตัวเองเหมือนกัน
นึกว่าเป็นโรงแรมหรูทำไมมันกลายเป็นแบบนี้ไปแล้วเนี่ย
ห้องพักสามร้อยสี่สิบแปดห้องเตรียมแล้วนะเตรียมจะเปิดให้บริการรับนักท่องเที่ยวนี่แน่นขนาดแน่นอน
ไม่ได้เปิดแล้วล่ะฮะคงต้องรออีกนานเลย
พวกทรัพย์สินที่ กลุ่มโจรเอาไปมีตั้งแต่สายไฟหลอดไฟเอาไปด้วยนะ
ปลั๊กไฟโต๊ะเก้าอี้เตียงนอนชักโครกเครื่องทำน้ำอุ่น
โอ้โหเครื่องทำน้ำอุ่นก็เอาไป
นี่มันเอาไปไปในคราวเดียวหรือมันทยอยเอาไปเอาไปเอาไป

โอ้โห น่าจะก่อเหตุหลายสัปดาห์หรือเป็นเดือนนะ
เอาฝักบัวผ้าม่านเหล็กราวบันไดราวกันตกโครงหลังคา
กระจกประตูไม้หน้าต่างแอร์ปั๊มนะอ๋อลิฟต์

น้ำแข็งถูกทำลายถูกทุบหมดเลยนะ
ถูกเอาทรัพย์สินไปหมดเลยสายไฟที่ติดตั้งเอาไว้โดนรื้อไปหมด
ตามพื้นแบบนี้ฝ้าเพดานก็โดนทำลายกระจกแตกเกลือนเลย แต่ทีนี้ไปเจอหัวตัดแก๊สแล้วก็ถังลมถังแก๊สครับเครื่องมือช่างและอาหารเจออาหารอยู่ในที่เกิดเหตุ
คาดว่าไอ้คนร้ายเนี่ยมาตั้งหลักแหล่ง อยู่ในนี้เลย ปักหลักขโมยเลย เออคนร้ายอาจจะเห็นว่า เออ ปักหลักขโมยกันเลยก็กองทัพต้องเดินด้วยท้องอะดอม
โรงแรมนี้สร้างเสร็จไว้แล้วนะแต่ว่าปิดไว้ปิดไว้รอการเปิดไง
ไม่มีคนเฝ้าเลยเหรอครับ ไม่มีคนเฝ้าเลยเหรอครับนั่นน่ะสิน่าสงสัยแบบนี้
โรงแรมระดับนี้ เจ้าของโรงแรมชื่อพี่ยมนาภูลสวัสดิ์ครับ
คือสรุปคือโรงแรมเนี่ยตกแต่งเสร็จแล้วใช่ไหมที่เราเห็นสภาพแบบ ปูนเปลือยดูแบบ เออ
ดู loft loft หน่อยนะ ใช่เป็นสไตล์ loft อะ
ต้องเลื่อนกำหนดเปิดเลยพี่น้ำแข็ง คาดว่าคนร้ายเนี่ยมาก่อเหตุในช่วง สองสาม เดือนที่ผ่านมานี่แหละ อ๋อ
ช่วงแรกที่มีการก่อสร้างแล้วก็ช่วงทำการตกแต่งห้องพักตกแต่งอินเทอเรียอะไรภายในค่ะ
เธอก็เข้ามาดูบ้างนะพี่โยมนาบอกแต่พอสร้างเสร็จปิดล็อกห้องปิดห้องทุกห้องไว้
ไม่คิดเหมือนกันว่าจะมาเจอแบบนี้ครับคือน่าสงสัยไงว่าเอ๊ะหรือคือ
อันนี้สงสัยเฉยนะ คนที่เข้ามาต้องเคยมาแล้วหรือเปล่า
ถึงรู้ว่าแต่ละห้องเข้ายังไงมายังไง แล้วอาจจะรู้ด้วยหรือเปล่าว่า
เจ้าของไม่ได้เข้ามาหรือว่าไม่ได้มีคนแบบว่าเฝ้าอยู่ประจำ
ถึงเข้ามาก่อเหตุอะ เออแล้วพี่โยมนาบอกโอ้โหนึกไม่ถึงจะเจอแบบนี้
ถือว่าครั้งใหญ่ที่สุดบนเกาะสมุย นี่ไงที่ดอมถามมันเอาลิฟต์ไปด้วยเหรอ
เมื่อกี้ มีเหลือแต่ช่องลิฟต์ ครับคนร้ายเนี่ยอุกอาจจริง
พี่ยมนาโดนทั้งหมดนี้เท่าไหร่เนี่ยเจ็ดสิบล้านเอง โอ้ยยา
เจ็ดสิบล้านครับ เหตุการณ์นี้ครับหากยังจับคนร้ายไม่ได้เนี่ย โอ้โห
พี่โยมนาบอกเดี๋ยวเถอะมันจะส่งผลต่อการลงทุนไง
พวกนักนักลงทุนต่างชาติ ที่เข้ามาจะมาลงทุนในบนเกาะสมุยเนี่ย ค่ะ
ก็อาจจะเออเขาจะกลัวเอาแต่แต่แต่ยังดีครับคุณผู้ชม
ตำรวจและกอรมนภาคสี่พื้นที่เกาะสมุยทำงานกันรวดเร็ว
คล่องแคล่วว่องไวไปจับกลุ่มคนก่อเหตุได้แล้วนะ เอ้าเหรอ
หกคนครับ จับได้พร้อมของกลางเลยแล้วก็ขยายผลค้นไปบ้านของนายอภิพัฒน์ครับ โอ้
อายุสามสิบห้าปีอยู่ในพื้นที่ซอยสารเจ้าหมู่หนึ่งตำบลบ่อผุด
ไปเจออะไรบ้างรถหกล้อครับไปเจอชุดแก๊สตัดโลหะ
ก็เลยนำตัวผู้ต้องหาทั้งหมดส่งดำเนินคดีข้อหารักทรัพย์
แล้วเดี๋ยวเถอะจะขยายผลกวาดล้างเครือข่ายต่อไป
เชื่อว่าน่าจะมีมากกว่าหกคนครับโอ้โห